หนังเรื่องเดียวกันเลยนะคะมางานกาล่า

โอ้ยหล่อมากพูดได้คำเดียวว่าหล่อมากหล่อไม่มีที่ติ
ดิฉันไม่รู้จะหาคำไหนมาสันเสริญอีกแล้ว
หล่อแล้วไม่เคยรอใคร ว้าว โคตรหล่อโคตรหล่อ แล้วคือตัวจริงหล่อจริงหล่อละลายตายไปเลยอะ ใช่ค่ะเจอพี่จิ๊กทั้งทีก็ต้องอัปเดตกันนิดนึง
ก็แล้วกันนะคะเพิ่งจะผ่านวันครบรอบแต่งงานกับภรรยา คุณพีชมากี่ปีรู้ไหม สิบสี่ ปีแล้ว หนึ่งสี่จดไหมจดไหมหนึ่งสี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ เร็วมากนะ เผลอแป๊บเดียวอะ โอ้เธอปล่อยไปปล่อย จดอีกแล้วเหรอ
พี่ติ๊กบอกผ่านไมค์พี่ๆนักข่าวนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันครบรอบแต่งงานหรือว่าวันสำคัญไหนๆเนี่ยมันเป็นวันปกติของพี่ติ๊กอยู่แล้ว
ใครว่าเป็นพระเอกซุปตาก็ต้องแบบมีโมเมนต์หวือหวานะคะไม่ค่ะ
คู่ของพี่ติ๊กแล้วก็พี่พีชนะคะบอกเลยว่าอุ้ยของพี่ธรรมดาทั่วไปส่วนของขวัญเซอร์ไพรส์ก็ไม่มีนะคะ
แต่แค่มีความรู้สึกดีๆให้กันก็เพียงพอแล้วอันนี้คนเขารักกันมานานแล้วอะเนาะ ลูกโตแล้ว
ส่วนเห็นแบบนี้ค่ะพี่ติ๊กเนี่ยเขาหล่อทั้งกายทั้งใจนะจ๊ะเพราะหากใครติดตามก็จะเห็นว่าพี่ติ๊กเนี่ย
เขาให้ความสำคัญสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆผู้พิการด้วยค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยทำมานานแล้วด้วย พร้อมจะใช้สื่อโซเชียลค่ะที่มีเป็นกระบอกเสียงในการสื่อสารด้วยจ้ะ
ผมว่ามันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะของของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แต่ของผมเป็นแบบนี้ครับเรามีอะไรเราก็จะคุยกันอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็จะใจเย็น
แล้วยิ่งเราแบบเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราก็ต้องยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นมองอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
คืออย่างนี้ครับเราก็เป็นวันปกติทั่วๆไป ก็ไม่เคยมีเวลาไอ้ไม่เคยมีวันที่แบบจะหวือหวาหรือพิเศษอะไรครับก็เป็นปกติครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วัน พิเศษต่างๆวันหยุดวันเกิดผมเองก็ไม่ได้เคยแบบ เราต้องแบบ ใช่โฟกัสเรื่องนี้ครับ
สุดยอดเลยอ่ะทั้งหล่อทั้งใจดีนะคะจิตใจดีด้วยคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นนายห้างนะเพราะว่าอะไรเขามีน้องฟร็อกซี่ในความดูแลด้วยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเล่นด้วยกันด้วยนะ